ถ้าผมมาเห็นเหตุการณ์นี้

ลุงคนนี้คงขับรถมาแล้วก็ชนถังขยะ

อ่าเห็น ไหมคุณวราพรยังคิดแบบ นี้เลยเรา ต้องเรียกรถพยาบาลก่อนเลย

เจ้าของคลิปบอกว่าลุงแกเมาครับ

แล้วถ่ายให้ดูพระอาทิตย์ด้วยตรงหัวแดดปิ้ง
แดดก็ร้อนถนนก็ร้อนนะเอาจริง
ใช่ครับ โอ้โห ถ้า ถ้ามีสตินี่ไม่น่าจะนาบลงไปเลยไม่ว่าส่วนไหนก็ตาม พื้นลาดยางอย่างเงี้ยแสดงว่าหนักมาก
พื้นร้อนครับเจ้าของคลิปมากลัวลุงจะเป็นอะไรก็แจ้งรถพยาบาลมารับตัวไป
ไม่ได้ขายที่นอนนะเขาเข้ามาแซวบางคนบอกว่าเมาขนาดนี้
นอนกลางแดดเปรี้ยงๆอันตรายมากๆนอกจากนี้ยังชื่นชมเจ้าของคลิปที่ใจดีนะครับ
เรียกรถพยาบาลเพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะครับไม่รู้จะเป็นอย่างไรต่อไปฮะ
มันพีคตรงที่ตกใจแล้วเข้าไปใกล้ได้ยินเสียงกลน

ก็แสดงว่ายังอยู่
ลูกหลานต้องดูแลแล้วค่ะอย่างนี้อันตรายเพราะกลางถนนด้วยเนาะฮะครับ